มาดูเรื่องเดือดเดือดร้อนๆกันหน่อยไหมคะ ด้านหลังค่ะ นี่
ไฟลุกกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อคุณปารีนาค่ะ
บังเอิญไม่ไม่ใช่บังเอิญแล้วกันนะคะคงบังเอิญแหละ
แต่ว่าไปที่เดียวกันไปเจอกับคุณวีระสมความคิดค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าโอ้โหเดือดเลยทีเดียวเดือดขนาดไหน

อะไรนะคะก็คุณไม่ได้ยินน่ะภาษาชาวบ้านแถวนี้เขา
ก็เรียกกันอย่างนี้ทั้งนั้น นี่คุณปรินานะ ทำไม
คุณไปรับเอกสารของเขาดิฉันขอนัดคุณ
รับเอกสารมันมีมันมี
ที่ดินของนักการเมืองน่ะ มันมีที่ดินของนักการ ผมทำ
เมืองอะนะ เอ้าที่ฉันร้องอยู่อะทำไมคนนั้นรับคนนี้ของคนนี้ไม่รับ เป็นเพราะอะไร อันนี้แค่ขอนัดคุณวันที่เท่าไหร่ว่ามาอย่าเดินหนีสิเดินหนีประชาชนได้ไง วันนี้ดิฉันเป็นประชาชนเหมือนกันนะ มันมีนักการเมืองเข้าไปครอบครองที่ดินของรัฐเนี่ย ร้องเรียนเข้ามาก่อน ผมแล้วเขานัดกับผม คือ
คุณจะทำยังไงบ้าง ผมยินดีแต่คุณต้องร้องเรียนเข้ามา
เนี่ยดิฉันร้องเรียนอยู่ ไม่ใช่แล้วร้องเรียนแต่คุณต้องมีเอกสาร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
ก็ยังตกใจกันเลยนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักงานอัยการภาคเจ็ดที่ราชบุรีคุณผู้ชมคะเพราะอะไรเล่าแบบนี้ก่อนคุณวีระสมความคิดเนี่ยนะคะคือเขาเป็นประธานยุทธศาสตร์แผนงานต้านคอร์รัปชันก็ไปค่ะเขาไปเดินทางติดตามความคืบหน้าคดีของตำรวจปทศเพราะอะไรมีคำสั่งฟ้องนางสาวปรินาแต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันผ่านมาสองปีแล้วนะอัยการทำไมยังไม่มีการสั่งฟ้องคุณวีระสมความคิดก็เลยเดินทางไปติดตามเรื่องนี้ในขณะเดียวกันค่ะคุณปรินาไกรคุปค่ะอดีต
ที่บุกลุกป่าเหมือนกันไปติดตาม
แล้วคุณวีระก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวคุณร้องเรียนมา
คุณเขียนใบร้องเรียนมาไม่ดิฉันจะร้องเรียนตรงนี้แหละ
ประมาณนี้ก็เลยบอกนัดเลยนัดเลยคุณว่างเมื่อไหร่ดิฉันว่างทุกวัน
เออก็ประมาณนั้นมันก็เลยดุเดือดขึ้นมาอย่างที่เห็นนะ
ก็เหมือนกับว่าพยายามบอกว่า
ทำไมคุณวีระจะตรวจสอบแต่เรื่องของเธอ
แต่ไม่ไปตรวจสอบเรื่องของคนอื่นประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็เลยโตเถียงกันนั่นแหละแบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
และก็ตามเดินไปจนถึงที่จอดรถนะคุณ

จนกระทั่งเนี่ยคุณวีระก็เลยขึ้นรถแล้วก็ออกไปค่ะอ่า

แต่ประโยคตอนเรียกมันก็มีคำว่าอ้ายเนอะ
มีด้วยนะดูเดือดอย่างที่เห็นขึ้นรถไปแล้วนี่แหละค่ะ